นี่เรามาดูหน่อยความพร้อมของยอดมงคลนี่ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะครับ

อดีตเนี่ยน้องเนี่ยเป็นแชมป์โลกเฉพาะการนะครับของเข็มขัดเส้นนี้อยู่แล้ว
จะเจอกับทางอาเดมดาลาเคียนนักชกยูเครนนะครับ
นี่เป็นบ็อกเซอร์แบบโอ้โหต่อยฉลาดมาก
แล้วก็เพิ่งจะได้แชมป์โลกมาก็คือต่อยกับทางใบอันวิโรเรีย
ต่อยในไฟล์ที่ศรีสะเกดเอาชนะเอสตาด้านี่แหละ
คู่นี้ ชิงกัน สิบเจ็ด มิถุนายนเราไปเยือนเขาคุณชนะ ฟอร์มสดนะ

โดยเสียตังค์ปิยรัฐวชิระรัตนวงศ์นะครับ
เปิดเผยว่าการวางแผนการชกให้กับยอดมงคลเนี่ย

เพื่อประกันความแน่นอนในการคว้าแชมป์
นี่บรรยากาศการซ้อมนี่ก็ล่าสุดคือ
ทางยอดมงคลเนี่ยเก็บตัวอยู่กับพี่หนึ่งชัดชัยสาสกุลนะครับซึ่ง
ก็เป็นอดีตแชมป์โลกของค่ายเพชรยินดีเขาก็เปิดค่ายอยู่แถวปฐุมธานี

สิริมงคลสิงหมณัฐศักดิ์และโอเล่ดงไก่ย่างห้าดาวยิม
มาช่วยลงนวมให้คือได้สองคนนี้มาถือว่า
โอ้โหเสริมความแข็งแกร่งขึ้นเยอะ
อย่างที่ผมคุยกับคุณเจบอกว่าสองคนนี้
สิริมงคลแล้วก็โอเลดงเป็นประเภทบ็อกเซอร์
อาจจะไม่เคี่ยวเท่าแต่ว่าพวกหมัดหน้าเนี่ย
ก็ถือว่าทั้งสิริมงคลแล้วก็โอเล่ดงเนี่ยก็เป็นอันดับต้นในสมัยพีค
แต่ตอนนี้ถือว่ามาเติมเต็มกระดูกให้น้องได้
เพราะว่าเราก็หานักมวยไทยที่จะลงนวมด้วยค่อนข้างจะยากในช่วงหลัง
แต่ละคนก็มีค่ายมีหน้าที่การงานกันหมด
ก็ยอดมงคลนี้เป็นสไตล์แบบเดินเดินหน้าเข้าแรกนะ
ใช่ก็เป็นมวยจังหวะสองที่ใช้ได้แล้วก็ลำหักลำโค้นนี่ก็พอไหว
แต่ดูแล้วถ้าซ้อมดีเนี่ยทางโค้ดหนึ่งบอกว่าตั้งใจไปน็อกนะ
ตั้งใจไปเก็บแบบไม่มีคะแนนเพราะว่าเรื่องของการต่อยแบบบ็อกเซอร์เนี่ยเราสู้เขาไม่ได้

ต้องน็อกนะครับก็ให้กำลังใจการเก็บตัวอยู่ที่ลำลูกกานะครับคลอง
เดี๋ยวมีโอกาสจะไปเก็บภาพตอนล่าสุดก่อนที่จะเดินทางแล้ว
จะฉีกรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของสภามวยโลก
เจอกับทางนอดินอุบาลีนะครับเป็นมวยฝรั่งเศส
อันนี้ก็ดูสูสีของเขาก็เป็นบ็อกเซอร์เหมือนกัน
แต่ผมว่าเพชรเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกได้
ต่อย ยี่สิบสาม มิถุนาก็ออกไปเยือนทั้งคู่เลย ครับ
ส่วนอีกคนนึงนี่เห็นหน้าค่าตาจำกันได้นะครับ
อำนาจรื่นเริงยังจำกันได้ไหม

อำนาจเริงหรือว่าพี่เพชรเรียกพี่เพชรแล้วกัน
ก็เป็นอดีตแชมป์โลกในรุ่นเดียวกันก็
ตอนนี้เนี่ยอายุอนาก็ล่วงเลยเข้าไป สามสิบเก้า ปีนะครับ
เตรียมที่จะขึ้นชกอีกครั้งในศึกคุณหลุนไฟล์
ในวันศุกร์ที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะครับที่มาเกาะก็จะพบกับ
ลินจางหยางนักชกจีนนะครับ
เจ้าตัวก็มั่นใจนะหลังจากทำการฝึกซ้อมมาก็เชื่อว่า
มีโอกาสที่จะชนะได้แต่ว่าฟอร์มก่อนหน้านี้ถือว่า
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เจ้าเพชรนั้นเพิ่งขึ้นชกชิง
กับนวพลนครหลวงโปรโมชั่นแล้วก็เป็นฝ่ายแพ้น็อกไป

ถ้าซ้อมถึงเนี่ยผมบอกได้เลยไม่มีใครต่อยอำนาจทัน
ในวัยที่สามสิบเก้าตามบัตรประชาชนนะ
อายุจริงพี่เขานี่สี่สิบเอ็ดนะครับร่างกายสุดยอดมาก

โอ้โหสมองเลยสายตาดีแต่เหลืออย่างเดียวตอนนี้คือ
พอเขาหยุดไปสักพักเนี่ยพอกลับมาในร่างกายพอสังขารไง
มันเริ่มเคลื่อนที่ช้าลงแต่แน่นอนมีโปรแกรมในการต่อยนี้

เพราะว่าพี่เขาก็มีเงินเหลือเยอะพอสมควรจากการเป็นแชมป์โลกตอนนั้น